ลูลูลาล่านะคะหลายคนถ้าฟังชื่อสองคนนี้ต้องจำได้เป็นภาพของความตลกปกฮา
ไปที่ไหนก็มีแต่เสียงหัวเราะขอให้ลืมภาพเหล่านั้นไปสักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ามาลุคใหม่คราวนี้สองคนแพ็คคู่แบบความเซ็กซี่มาด้วยจ้า

ไหวไหมเนี่ยเอาจริงสองคนนี้พี่ลูลูลาล่านะคะ
สองสาวบอกเลยอยากจะสลัดแนวคอมเมดี้หันมาเอาดีทางด้านเซ็กซี่กับเขาบ้าง

เออเพราะว่างานนี้เอาไปเลยสิบเต็ม

เห็นดูโอสายฮาแหวกเนินอกเบาโชว์เรียวขา
พร้อมกับโพสต์ท่าจิกกล้องประหนึ่งว่าเป็นนางแบบจากนิตยสารดังเลยทีเดียวนะฮะ
วดความเซ็กซี่ให้ชาวโซเชียลได้ชมผ่านอินสตราแกรมกันด้วย
แถมไปโชว์ไกลกันถึงญี่ปุ่นนะจ๊ะ
ไม่ได้ถ่ายอยู่แถวคอนโดแถวบ้านนะคะไม่ใช่นะ
เออนอกจากนี้ค่ะเหล่าแฟนคลับ
แล้วเขาฮือฮากันใช่ไหมคุณไม่เคยเห็นพี่ลูลูลาล่าเป็นอย่างนี้
บรรดาเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการทั้งฟิล์มรัฐภูมิ
มพัชริดาเป๊กกี้ศรีธัญญากระแตอาสยาม
ก็เข้ามาผสมโรงคอมเมนต์แซวทั้งสองสาวเพียบเลยล่ะค่ะ
เห็นบอกไปญี่ปุ่นไงก็เลยไปโพสต์ท่าถ่ายแบบเป็นนางแบบสาวญี่ปุ่นซะหน่อย